สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าการค้าขายออนไลน์บูมจริงครับช่วงนี้
อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกสะดวกทั้งคนซื้อทั้งคนขาย
แต่ว่าท่ามกลางการเติบโตการขยายตัวของการค้าขายออนไลน์
อีกมุมหนึ่งหลอกลวงกันเยอะครับ
ที่ไปร้องสคบนี่ก็เยอะ ที่ไปร้องกับมูลนิธิ ของคุณสาลีอ๋องสมหวัง
คือมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็มาก ก็เป็นดาบสองคม
มีแฟนๆรายการเยอะที่ถูกหลอก แล้วก็ บอกมาที่รายการนี้
เราก็อยากรู้ว่าเออที่เขาไปร้องเรียนกันเนี่ย
ส่วนใหญ่หลอกแบบไหน

ว่าถ้ามาแบบนี้ มาแบบนี้เราจะได้ไม่หลงกลเขา
ผมก็ได้ขอความกรุณาว่าให้ท่านเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ช่วยจำแนกออกมาหน่อยว่าวิธีการหลอกลวงเนี่ย
เขาทำยังไงกันบ้าง แบบไหนที่เรียกกันว่าหลอกลวง
หลอกลวงแล้วในช่องทางที่จะ ไปฟ้องร้องเอาเงินคืนเนี่ย
ทำได้ช่องทางไหนบ้าง ถ้าคนหลอกลวงมีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศ
ทำยังไงได้บ้าง ในประเทศทำยังไงได้บ้าง
ที่ผ่านมา ถูกดำเนินคดีไปแล้วมากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นขอความรู้จากคุณสารีอ๋องสมหวัง
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคหน่อยตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีท่านเลขาครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับช่วย ช่วย รวมรวมให้หน่อย
เอาอย่างนี้ ร้องเรียนมาที่มูลนิธิเยอะไหมครับ
พวกที่ถูกหลอก เอ่อต้องเรียนว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
จนถึงกรกฎาเนี่ยมีอยู่ประมาณ ร้อยกว่าราย
แล้วก็ที่หนักหนาเนี่ยก็คือซื้อของแล้วไม่ได้ของ
ก็คือไม่ได้ของเลยก็คือเป็นกลุ่มที่ถูกโกงนะฮะ
ครับ ซื้อ ประเภทที่หนึ่งซื้อของแล้วไม่ได้ของ
โอนเงินไปแล้ว แล้วไม่มีของมาให้
ถูกต้องค่ะ ส่วน ที่สองเนี่ยก็คือ แล้ว แล้ว
ค่ะส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องเอ่อเรียกว่า
ของไม่ตรงกับที่โฆษณาที่เห็น อ่าของไม่ตรงกับที่โฆษณา
ค่ะ อันที่สามเนี่ยก็คือสินค้าเนี่ยครับ
ชำรุดบกพร่องหรือได้สินค้าไม่ครบถ้วนนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็แน่นอนปัญหาที่เกิดมาก
ก็คือการคืนสินค้าเนี่ยทำได้ยาก
ฮะ เอ่อเรียกว่าแทบจะทำไม่ได้ค่ะแล้ว ก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องของโฆษณาเกินจริงอะไรเงี้ยค่ะค่ะ ที่ ครับ
ที่จริงการคืนสินค้าเนี่ยเป็นกฎหมายแล้วใช่ไหมครับว่า
ภายในเจ็ดวันภายในกี่วันของที่ซื้อมาเนี่ยต้องคืนได้
อันนี้ โดยโดยข้อกฎหมายเป็นแบบนั้นแต่ว่าเรียนคิดว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่า
การซื้อของออนไลน์หรือ สินค้าหรือบริการออนไลน์เนี่ย
เป็นการทำตลาดแบบตรง เพราะฉะนั้นเมื่อทำตลาดแบบตรงเนี่ย
ก็จะทำให้ เรียกว่าเราสามารถคืนสินค้าหรือของเงินคืนเนี่ย
ได้ภายในเจ็ดวันนะคะเ พราะถือว่า เป็นสิทธิของผู้บริโภค ค รับ
ตามกฎหมายขายตรงและตลาดแบบตรงค่ะแต่ ว่าขณะนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยครับ
อาจจะยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นทำให้การคืนเนี่ย
ก็ต้องเรียนว่ายังยาก แม้ว่า ยังยากนะคะ ยังยาก
แล้วก็กว่าจะได้เงินคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเกินเจ็ดวันทั้งนั้น
อืมทีนี้ถามรายละเอียดนี่สมมุติว่า จะของคืนแล้ว
แล้วเวลาจะส่งของคืนไปให้บริษัทเนี่ยใครออกตังค์ตามตามกฎหมาย
ตามกฎหมายเนี่ยบริษัทมีหน้าที่ต้องมารับสินค้าที่เราด้วยนะคะ
ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยบริษัทส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เขียนกติกาไว้แบบนั้นที่อืม
อาจจะหน้าเว็บไซต์ก็ดีหน้าการตลาดทางสังคมออนไลน์ก็ดี ครับ
ก็จะไม่ได้เขียนไว้เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะต้องทำหน้าที่ส่งของไปคืน
ซึ่งบางรายก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะฮะว่าแล้วถ้าเขาส่งของไปคืนเนี่ย
ใครควรรับผิดชอบค่าส่งค่าเดินทาง นะคะคือเรียกว่าทั้งค่าส่งของค่าเดินทางเนี่ย อืมอืมอืม
กลายเป็นภาระของผู้บริโภค ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยจริงๆภาระตรงนี้เป็นภาระของผู้ประกอบการ
ครับครับ ที่มูลนิธิเดินหน้าช่วยเหลืออยู่เนี่ยมีสักกี่รายครับที่ ที่คืนของได้คืนเงินได้ที่ที่ผ่านมา ค่ะ
จริงๆต้องเรียนว่ากรณีไอ้ทัวร์ล่าสุดเนี่ยขณะนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
คงต้องอาศัยการฟ้องคดี ที่ซื้อทัวร์ของ อ่าซื้อทัวร์ออนไลน์ค่ะ อ๋อซื้อทัวร์ฮะ
คือคือขณะนี้สินค้าเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์
แต่ว่ามันมีเป็นเรื่องของการบริการก็มีอย่างเช่นที่ไปซื้อทัวร์ออนไลน์ด้วยการสมัครสมาชิก
แล้วก็ซื้อแล้วปรากฏว่าเราก็ไม่สามารถเดินทาง ซึ่ง สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือว่า
การประกัน เรียกว่าเงินประกันที่ บริษัทต่างๆจะต้องวางไว้กับหน่วยงานเนี่ย
มันน้อยมากเพราะฉะนั้นมันก็แทบจะ คืนได้กลุ่มเดียวก็เงินไม่พอแล้วนะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณขายทัวร์เยอะเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้เงินคืนเนี่ย
แทบจะไม่มีนะฮะถ้าเป็นบริษัททัวร์ที่ ไม่ตรงไปตรงมานะคะ
ครับมีกรณีตัวอย่างไหมครับประเภทที่สั่งซื้อของ โอนเงินไปแล้ว
มีหลักฐานการโอนเงินชัดเจนแล้ว แต่ไม่ได้สินค้า
แล้ว แล้วเวลา ดำเนิน คดีเนี่ยเป็นยังไงครับเพราะวันนี้ คดี เยอะค่ะ
จริงก็ต้องเรียนว่ามันมันยากที่จะดำเนินคดีนะคะ
หรือว่าอ่าอย่างเช่นเราซื้อชุดอุปกรณ์เอ่อ
เจาะฝาอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันก็ดูเหมือนดีไม่แพง
ครับ ปรากฏว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยมันป๊อกแป๊กมาก
มันใช้งานไม่ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาจะคืนเนี่ย ฮะ
คือเดิมก็อาจจะคุยกันดีๆผ่านแชททั้งหลายนะฮะผ่าน inbox
แต่ว่าพอจะคืนของเนี่ยก็เรียกว่าบล็อกเลย
ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นปัญหาที่เราเจอเยอะนะคะ
หรือหรืออย่างเช่นเอ่อ เอ่อเกษตรกรสั่งซื้อเครื่องหั่นหยวก
อ่า นะฮะปรากฏว่าใช้ไม่ได้ตามที่โฆษณาเลย
คือเรียกว่าไม่ไม่มีคุณภาพตามที่โฆษณา
พอจะคืนก็บอกว่าต้องเสียค่าส่งของคืนเอง
หรือเอ่อที่เราพบเยอะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มเสื้อผ้านะฮะ
อย่างเช่น บอกว่า เป็นผ้าผ้าลิเนน
แต่พอได้มาเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายอะไร เงี้ยฮะซึ่งครับ ครับ
ถ้าถ้าหลอกกันชัดแบบนี้ ที่เขียนมันไม่ตรงกัน
ครับคือ ไปร้องสคบก็ช้าสมมุติว่าเจอเข้าอย่างนี้เนี่ย
ไปแจ้งความบนโรงพักได้ไหมครับ อ๋อได้ค่ะอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เมื่อผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ย เจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจเนี่ย
เป็นหน่วยที่เรียกว่าดูแลตามกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแจ้งความที่โรงพักได้ฮะฮะ
แล้ว ก็เอ่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้เอ่ ฮะ
เรียนว่าผู้บริโภคอาจจะต้องรีบดำเนินการ ก่อนเจ็ดวันด้วยคือ
อย่างสมมุติว่าคุณสั่งซื้อกับบริษัทที่จ่ายเงินปลายทางเนี่ย
เขาจะเก็บเงินไว้สามวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถดำเนินการได้ก่อนสามวันเนี่ย ครับ
จะทำให้เงินก้อนนั้นเนี่ยยังไม่ไปถึงคนขาย อ๋อ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เงินเนี่ยก็มีมากกว่านะคะ ที่ ครับ
คือคือถ้าแน่นอนเลยเจ็ดวันเนี่ยเราอาจจะคืน ลำบากนะฮะ
ก็เรียกว่า เราอาจจะต้องพิสูจน์อะไรต่ออะไรอยู่พอสมควร
แต่ถ้าภายในเจ็ดวันเนี่ยเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายเลยที่เป็นเรื่อง เอ่อ
ซึ่งเรียนก็คิดว่ามันก็ไม่สอดคล้องกับข้อกฎหมายนะฮะ
ก็คือ บริษัทเหล่านี้จริงๆควรจะเก็บเงินไว้เจ็ดวันอืม
แต่ขณะนี้เลือกเก็บเงินไว้เพียงสามวัน อ่า อืมอืมอืม ทีนี้
นั้นพอเลือกสามวันปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องแจ้งกับเขา
เอ่อก่อนสามวันคือเรียกว่าถ้าคุณไปอยู่ที่อื่นแล้วของมาที่บ้านเนี่ย
โอกาสที่คุณจะได้ดูและโอกาสที่คุณจะได้คืนเนี่ย ก็จะเป็นปัญหามากขึ้นค่ะ
ฮะทีนี้วกกลับไปว่า ถ้ามันมีความชัดเจนหลอกลวงกันชัดเจนไปแจ้งความ
เท่าที่ผ่านมาถามว่าตำรวจเขาเอาเรื่องไหมครับ
เขาเขาดำเนินการไหมเขากูลีกูจอทำให้ไหม คือถ้าเราดูแล้วว่าเป็นเรื่องฉ้อโกงแน่นอนเนี่ย
ตำรวจก็ จะเข้ามา จัดการให้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเรื่องเหล่านี้มันก็มีจำนวนที่มาก
อย่างเช่นเรียนขอยกตัวอย่างเรื่องที่ไปร้องเรียนกับ
ปีนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ เป็นทางการแล้วต้องจัดการต่อเนี่ย
สูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ห้าสิบแปด เรื่องนะฮะซึ่ง เดือน ที่ที่
นี่เรียกว่าสองเท่าจากปีที่แล้ว ค่ะ และนี่ยังไม่ไม่นับตัวเลขของปีนี้นะคะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าปัญหาเรื่องการซื้อของออนไลน์เนี่ย
มันมีมากขึ้นค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ แล้วก็มามาในหลายรูปแบบค่ะฮะ ครับ
ได้เห็นว่าได้ไปคุยเรื่องนี้กับรัฐมนตรีเทวันที่ดูแลเรื่องสคบอยู่
มีอะไรคืบหน้าไหมครับ คือคือต้องเรียนว่าวันนี้นะฮะ
ตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราจะมีการ ทำข้อตกลง
เรียกว่าทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการคุ้มครองผู้บริโภค
ในการซื้อขายสินค้าและบริการในตลาดออนไลน์กับ เอ่อ
สามบริษัทใหญ่นะคะ แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานของรัฐครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว แอดด้า เองตัว แอดด้าตัว
สภาหอการค้าสมาคมธุรกิจ ซื้อขายออนไลน์ เจ ดี Central นะฮะ
ครับ เพศช็อปแล้วก็บิว บิวตี้นิสตาแล้วก็กับองค์กรผู้บริโภคนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมูลที่เพื่อผู้บริโภคแล้วก็ตัวคณะกรรมการองค์การอิสระ
เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน สหพันธ์องค์กรผู้บริโภคค่ะ
สมาคมสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคก็สามฝ่ายก็ รวมทั้ง
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพด้วยนะคะ
ก็มีท่านเทวัญมาให้เกียรติมาเป็นประธานที่ประชุมในการทำข้อตกลงวันนี้นะคะ
ครับคาดหวังว่าพอลงนามกันอย่างนี้เอาจริงเอาจังกันมากนี้
การหลอกลวงน่าจะ น่าจะเบาบางลงนะ คืออย่างน้อยบริษัทที่ยินดีมาร่วมมือ
ฉันก็คิดว่าเขาก็น่าจะทำ ตามเงื่อนไขนะฮะ
อย่างเช่นเราสามารถตรวจสอบร้านค้าได้เพราะ ฉะนั้นเมื่อตรวจสอบร้านค้าได้ ครับ อืม
ให้ข้อมูลถูกต้องไม่โฆษณาเกินจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลักเกณฑ์เหล่านี้เราก็จะเอาไปตรวจสอบตลาดออนไลน์อื่นๆด้วยค่ะอาจารย์สุภาพ
ซึ่งน่าจะทำให้การป้องกันปัญหาการถูกหลอกถูกโกงของผู้บริโภคน่าจะลดลงระวังว่าอย่างนั้น
ครับได้ครับได้ครับดีครับขอบคุณนะคุณสาลีครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้โหฟังแล้ว ฟังแล้วเยอะจริงตัวเลขการหลอกลวง
ต้องคือถ้าไม่โลภเนี่ยผมคิดว่าโอกาสถูกหลอกเนี่ยมีน้อยครับ
หลายคนก็พูดแบบอาจารย์นี่แหละฮะการถูกหลอกหลายครั้งเพราะเราโลภเอง
ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สาลีด้วยที่มาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้
แล้วก็คอยติดตามความคืบหน้าให้ประชาชนอย่างเราได้รับประโยชน์กันนะครับ